นี้คุณผู้ชมค่ะเราต้องติดตามคดีสำคัญ
เป็นคดีที่คุณเควัฒนาสามีของคุณจักรจันทร์ค่ะฟ้องคุณนกอุศนี
แล้วก็คุณอาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวนั่นเอง

ปมดราม่าโลกใบที่หนึ่งโลกใบที่สองขึ้นมา ใช่แล้วค่ะเป็นข่าวโด่งดังเมื่อหลายเดือนก่อน โลกทิพย์ที่ว่า
เป็นข่าวที่แบบว่าโด่งดังมากหลายคนให้ความสนใจกับข่าวนี้
และวันนี้คุณผู้ชมตำรวจนะส่งสำนวนฟ้องพร้อมกับตัวผู้ต้องหาค่ะ
ไปที่สำนักงานอายการเดี๋ยววันนี้เราให้ดูภาพบรรยากาศเลย

คุณผู้ชมดูภาพนะคะฝั่งซ้ายคือคุณนกอุศนี
วันนี้เดินทางไปที่สำนักงานอายการสูงสุดสารอาญารัชดา
ฝั่งขวาค่ะคือคุณอาบีอยู่ที่สำนักงานอายการพิเศษ
แขวงดอนเมืองศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ

เวลาแบบเดียวกันเลยอะ ไล่เลี่ย กันเลยอะ ใช่ ค่ะ

วันนี้ทันทีที่เธอเดินมาถึงนะเดินทางมาถึงผู้สื่อข่าวเนี่ยสัมภาษณ์ทันทีเลย
เจ้าตัวก็เพียงแต่ยกมือไหว้ทักทายแล้วก็รีบขึ้นไปนะคะขึ้นไปที่ศาล
โดยที่ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนักข่าวเลย
เดี๋ยวเรามีภาพบางช่วงตอนค่ะมาให้ได้ดูกันค่ะ

เป็นภาพบรรยากาศที่นักข่าวเราเก็บมาให้ก็ไม่ได้มีการพูดจาอะไรไป
เพราะว่าจริงแล้วเท่าที่น้องนักข่าวบอกมา
คือรอแล้วรอเล่าตอนแรกไม่คิดด้วยนะคะว่าคุณนกจะมาจะปรากฏตัวอะไรอย่างนี้

ก็เป็นภาพที่เราเก็บมาฝากนะคะคุณผู้ชม
ส่วนอาบีค่ะปกชนนะคะ
เดินทางมาที่สารแขวงดอนเมืองศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
เวลาก็ประมาณสิบนาฬิกามาพร้อมกับทนายความค่ะ
หลังจากเข้าพบเจ้าหน้าที่ประมาณสามสิบนาที
อาบีเนี่ยก็ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชน
ซึ่งต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชม
อาบีเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่เขาได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

อาบีเนี่ยบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง
ความรู้สึกตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนักเท่าไหร่
แต่ขอยืนยันเลยนะว่าตลอด สิบห้า ปีที่ดูแลจักรจันทร์
ตัวเองคิดแล้วก็รู้สึกเหมือนคนในครอบครัวมาตลอด

ค่าตรงค่าตัวต่างไม่เคยหักเลย
เสียใจจริงเสียใจวันนี้
ทุกอย่างกลายมาเป็นแบบนี้
เสียใจไปฟังอาบีกันหน่อยค่ะ

ตลอดเวลายืนยันว่าทำงานให้น้องมา
ด้วยความตั้งใจตั้งใจเต็มที่

ก็ยอมรับว่าก็คือคือเสียใจมาก

เราเราไม่ได้เป็นศัตรูหรืออะไร

ฝั่งทางคุณอาบีเขาก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยเออก็มีแต่ความจริงใจให้
ใช่คุณผู้ชมยังไม่ทันที่นักข่าวจะได้ถามกันต่อนะคะ

กำลังจะอ้าปากถามว่า
อาบีคะสรุปว่าอาบีอยู่เบื้องหลังเรื่องดราม่าลวงโลกหรือเปล่านะคะ

อาบีแล้วก็ทนายความขอตัวจากวงสัมภาษณ์ไปก่อน
เอ้าไม่ทันถามคุณผู้ชม อ่านะคะอ่าและที่ศูนย์ราชการแห่งนี้คุณผู้ชม ได้ยินหรือเปล่า
มีกลุ่มชาวบ้านจากโคราชค่ะ

บอกว่าเป็นชาวบ้านในระแวกวัดที่อาเบียไปทำบุญเป็นประจำเนี่ย

ตั้งแต่ได้สัมผัสกับอาบีในระยะเวลาร่วมปีค่ะ

ยังใส่ชื่อจักรจันทร์ไปด้วยทุกครั้งเลย
ยังช่วยเหลือวัดในหมู่บ้านจนดีขึ้นนะคะ
พวกเขาบอกด้วยนะคะว่าตอนที่อาบีโดนจับเนี่ย
ส่วนตัวก็อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยนะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบตำรวจทำเกินไปหรือเปล่าค่ะ
วันนี้นะคะก็เลยอยากจะออกมาขอเป็นกำลังใจ

ยืนยันความบริสุทธิ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
และถ้าหากอามีอยากให้เข้าไปเป็นพยานในศาลก็พร้อมด้วยค่ะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานต่อนะคะว่า

ก็ยังตามไปให้กำลังใจคุณนกต่อที่ศาลอาญารัชดาด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าที่อาบีไปนี่อยู่ตรงแจ้งวัฒนา

ก็คุณพี่เนี่ยค่ะแก๊งพี่เสื้อแดงเนี่ยแหละค่ะ
ยกทีมไปเชียร์คุณนกต่อนะคะที่รัชดานะคะ
ซึ่งก็นั่นแหละค่ะก็อาจจะเป็นในทางฝั่งของเขานะคะว่า
เขาก็เห็นว่าเขาไปทำบุญมาตลอด
ทำไมมาแบบทำกับเขาแบบนี้

ที่ทำบุญเนี่ยนะก็มีการใส่ชื่อด้วยนะคะ

อันนี้เดี๋ยวก็ต้องถามรายละเอียดอีกทีนึงแล้วกันนะคะ

แต่ตอนนี้เรื่องราวทุกอย่างมันสู่เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแล้ว
ให้กฎหมายเป็นตัวตัดสินกันละกันนะคะคุณผู้ชม